คุณผู้ชมครับในบรรดาของดีการบินไทย
หรือว่ากรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของการบินไทย

เท่ากับนายจรัมพรโชติกะเสถียร

ได้งานยากไปต้องมาแก้วิกฤตขององค์กร
ขาดทุนกว่า๑๓๐๐ล้านบาท
แต่ว่าณวันนี้เขาใช้เวลาแค่หนึ่งปี
ในการทำให้การบินไทยนั้นมีกำไร

เปิดใจพร้อมการติดตามจากรายงานครับ

ก็คือแผนปฏิรูปพออนุมัติมา
ก็ เดินตามตำรา
เราก็ อยู่ในกรอบนั้นแหละนะฮะ
คือแผนเนี่ยผมว่า ไม่ต้องเสียเวลาไปเถียงมากหรอก
นะครับแผน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้อง

เนี่ยคุณก็ไปปรับระหว่างทางได้

ส่วนที่เหมือนกันมากคือเรื่องของการบริหารความเสี่ยง

มีเรื่องของน้ำมันมีเรื่องของอะไรโอ้ย

ปรับองค์กร คนประมาณ สามหมื่นสามพัน คนโดยรวม

และทำธุรกิจ สามสิบแปด ประเทศ
มี เจ็ดสิบ สถานี
ประมาณ สิบ กว่า currency

เรามีปรับโครงสร้าง

คือแต่อันนี้โครงสร้างโดยรวมนะ
เรามีเราจะมี ชีฟเยอะไปหน่อย

ว่ามันสูงเขาก็ยุบไปเองนะครับ
ผมภูมิใจที่ทีมงานของการบินไทยนะครับ
พนักงานทุกคน โดยรวมให้ความร่วมมือ ดีมาก
อันนี้ผลออกมาชัดๆแล้วช่วงนี้
ในแต่ละฝ่ายนี้คืบหน้าไปมากทีเดียว
แล้วก็ฝ่ายไหนที่ทำแล้วผลงานออกมาดีชัดเจนเนี่ยตอนนี้เห็นเลยว่าเขา
เอามาใช้อย่างเต็มที่เพื่อประโยชน์ในการผลักดันองค์กร